พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันหน่อยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
เผยให้เห็นนาทีที่หนุ่มใหญ่คนหนึ่งกลางทีเดียวแล้วค่ะ
ขับกระบะมาปาดหน้าไม่จบเท่านี้นะคะไปกลางไปท้าต่อยกับหนุ่มคู่กรณี
แล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตในพื้นที่จังหวัดบึงกาล
แล้วเหตุการณ์นี้มีภาพบันทึกเอาไว้ได้ไปดูค่ะ

อ่าเริ่มตะโกนถามกันแล้วเป็นรถคู่กรณีที่อยู่ทางซ้ายลูกศรชี้อยู่เนี่ยนะคะ
คือเริ่มต้นคลิปที่กระบะเขาขับเหมือนจะตบแทรกเข้าเลนขวา
แต่ว่าเป็นระยะกระชั้นชิดเนื่องจากว่าด้านหน้าของเจ้าของรถที่คลิปเนี่ย
ถ่ายอยู่ก็มีรถเก่งนะขับอยู่เห็นไหมคะช่องมันยังเข้าไม่ได้อะนะ
จังหวะนั้นก็เป็นมีรถบรรทุกตู้ทึบเนี่ยพอเจ้าของคลิปเขาบีบแต่ให้สัญญาณว่า
มันยังเป็นระยะที่ไม่ปลอดภัยข้างหน้าเนี่ยมันยังมีรถอยู่ไม่ควรจะปาดเข้ามา
พอจังหวะบีบแต่ปุ๊บก็ทำให้รถกระบะคันนี้ค่ะไม่พอใจค่ะ
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านุพานุมาตรเขานำคลิปวิดีโอสี่คลิปเอามาโพสต์เอาไว้
แล้วก็ระบุว่าเป็นเหตุการณ์รถกระบะขับปาดหน้ากันในระยะกระชั้นชิดก็น่าหวาดเสียวจนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุ
บนถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมาก่อนถึงแยกดอนหวายที่อำเภอโนนสูง
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้ หลังจากนั้นก็มีคลิปคู่กรณีสองฝ่ายเข้าไปพูดคุยไปไกล่เกลี่ยกันนะคะ
ฝ่ายชายที่ขับกระบะปาดหน้าพูดในคลิปว่าพี่ตู่ นะคะ
ในคลิปชื่อว่าพี่ตู่แล้วก็มีการท้าทายชกต่อยกับคู่กรณีที่เป็นชายหนุ่ม
พร้อมกับพูดเหยียดหยามหนุ่มคู่กรณีว่าตัวเองขับรถเป็นตั้งแต่

แล้วก็มีการพูดเบ่งโอ้อวดบารมีว่าตัวเองเป็นคนกว้างขวาง
ไปถามตำรวจได้เลยไปถามได้เลยคนในพื้นที่เนี่ยรู้จักกันหมด
ถ้าอยากจะมีเรื่องชกต่อยกันก็พร้อมเสมอนะคะ

พี่มันโอ้โหใครไปอยู่ทางผมก็วิ่งเลนขวาอยู่
แม่ตกลงพี่ผิดใช่ไหม
แต่พี่เปิดไฟนะแต่ไม่ให้เข้าผมจะต้องปาดเออ
ทุกครั้งที่คุณเปิดไฟเลี้ยวมันไม่ได้หมายความว่าเรามันจะเลี้ยวได้ตลอด
ดูจังหวะนิดนึง มันต้องดูจังหวะด้วยนะคะว่าระยะปลอดภัยมันอยู่ตรงไหนนะ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ก่อนที่จะบานปลายไปก็มีเพื่อนของคู่กรณีเนี่ย
ห้ามปรามเอาไว้สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปค่ะ
เอาเป็นว่าหลังคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปในโซเชียลทัวร์ลงแล้วค่ะ
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเนืองแน่นเรื่องของการขับรถปาดหน้าระยะกระชั้นชิดแบบนี้
โดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวมีการพูดจาถากถังเหยียดหยาม
เบ่งกลางใหญ่โตกันไปนะคะของผู้ชายที่อ้างชื่อว่าพี่ตู่คนนี้แหละค่ะ
พี่ตู่เป็นใครคะอ่าคนที่อยู่ที่ไหนนะจังหวัดบึงกาฬใช่ไหม
ตู่ไม่ใช่ลุงตู่นะพี่ตู่พี่ตู่พี่ตู่อยู่บึงกาลค่ะ